กลับมาช่วงนี้นะคะมาดูความเคลื่อนไหวจากกกตกันหน่อยกันหน่อยนะคะ
ออกมาเป็นระลอกระลอกเป็นแบบนี้นะลักษณะคล้ายคลื่นในทะเลอันดามัน
คือถ้าใช้คำว่าออกไปเป็นระยะมันดูสงบไป
คุณผู้ชมวันนี้ที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะ
มีมติสั่งให้นับคะแนนใหม่สองหน่วยเลือกตั้งนะคะในเขต
เลือกตั้งที่สามจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ให้มีการเลือกตั้งใหม่
จำนวน หก หน่วยเลือกตั้งใน ห้า จังหวัด ประกอบด้วย
ลำปาง ยโสธร เพชรบูรณ์ พิษณุโลก แล้วก็กรุงเทพมหานคร
นายแสวงบุญมีรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งบอกว่า
หน่วยที่ถูกสั่งให้นับคะแนนหรือเลือกตั้งใหม่
จะต้องดำเนินการโดยเร็วเพื่อให้ทันต่อการประกาศผลการเลือกตั้ง
อย่างเป็นทางการคือ เก้า พฤษภาคม
คาดว่าหลังผ่านพ้นเทศกาลสงกรานไปแล้ว
น่าจะมีกำหนดวันที่ชัดเจนออกมาจากทางกกตอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อันนี้กราฟิกนะเราให้ดูหน้าจอแบบนี้นะว่าหน่วยไหน

ขณะที่วันนี้มีความเคลื่อนไหวจากนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ
ด้านบริหารงานการเงินการคลัง
ยืนยันบอกว่าเป็นการมอบรางวัลเพื่อให้กำลังใจ
องค์กรที่ทำงานแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอ
ซึ่งในอนาคตต้องดำเนินการทุกอย่าง
สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
แล้วก็ไม่ใช่เป็นการสืบทอดอำนาจ
แต่เป็นการสืบทอดการทำงาน
นายกรัฐมนตรียังบอกด้วยนะคะว่า
วันนี้หลายอย่างยังคงวุ่นวายไปหมด

แต่กลับมีความพยายามทำให้ไม่ดี

ชาวบ้าน

ส่วนการร้องเรียนเกี่ยว กับเรื่องของ การเมือง เนี่ยยังคงมีต่อ เนื่องนะ วันนี้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีตัวแทนกลุ่มคนไทยหัวใจตรงกันที่รักและเคารพในสถาบันรวมๆตัวกันไปประมาณ สามสิบ คนเนี่ยนะคะ ชาวบ้านก็ไปส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไปยื่นหนังสือถึงพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้บัญชาการเอ่อ
ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ในฐานะรองผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
บอกขอให้ตรวจสอบพฤติกรรมของนายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่
มองว่าการกระทำหลายอย่างของนายปิยบุตรเข้าข่ายหมิ่นสถาบันเบื้องสูง
โดยได้รวบรวมพยานหลักฐานที่มีทั้งการถอดคำพูดและคลิปวิดีโอมามอบให้กับตำรวจเพื่อใช้ในการตรวจสอบรายละเอียดต่อไปค่ะ
ส่วนพักอนาคตใหม่นะคะก่อนหน้านี้หลังจากเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเดินสายไปต่างจังหวัดไปขอบคุณทุกๆคะแนน
วันนี้เป็นคิวของพื้นที่กรุงเทพมหานคร เพราะถือว่าเป็นพื้นที่สำคัญ ได้ Popular Vote ด้วยนะคะ
นำโดยนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจค่ะลงพื้นที่สยามสแควร์ไปขอบคุณเยาวชน
นิสิตนักศึกษาที่ให้การสนับสนุนพรรคนะคะจนทำให้ได้รับคะแนนป๊อปปูล่าโหวตในกรุงเทพมหานคร
นำมาเป็นลำดับหนึ่งเลยซึ่งพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของสถานีตำรวจนครบาล
ปทุมวัน ด้วย ไปใกล้ๆไป ใกล้ๆแต่ยังไม่ไป อ๋ อ ค่ะ
ที่นายธนาธรจะต้องเดินทางมารายงานตัวตามหมายเรียกความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบหก

เตรียมใจไปสอนเตรียมใจไปสอนอ